ตำรวจเขาบอกว่าเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ จับกุมผู้หญิงคนหนึ่ง ในคดียาเสพติดครับ อืม
แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสามีเขาก็เพิ่งโดนจับ
แล้วตอนนี้ลูกเขาสองคนอยู่ที่สนามเด็กเล่น
แล้วก็พอพ่อโดนจับแม่มาโดนจับ
ลูกยังเล็กสองคนจะยังไงดี
ก็ขอร้องตำรวจว่าช่วยไปรับลูกมาหน่อยได้ไหม
พามาหาหน่อยได้ไหมที่ห้องขังอยากจะสั่งเสียลูก
ตำรวจก็สงสารนะคะวันแม่พอดีคุณภาคภูมิ
ตำรวจก็เลยช่วยนะคะไปรับเด็กมาให้สองคน
มาถึงแม่ก็สั่งเสียลูกแบบร้องไห้ทั้งน้ำตา
สั่งเสียอยู่นานแล้วแม่ก็บอกตำรวจว่าเนี่ย
มีทองอยู่นิดนึงตำรวจเอาไปขายหน่อยได้ไหม
แล้วเอาเงินให้ลูกเขาเป็นห่วงลูก

เดี๋ยวพ่อก็ติดคุกแม่ก็ติดคุกจะยังไงดี
เนี่ยค่ะตำรวจก็เลยโพสต์เรื่องราวเหล่านี้เอาไว้นะคะ
ผู้โพสต์คือพันธุ์ตำรวจรีกริจชัย
อาชวสกุล รองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้มันสะเทือนใจมาก

เขาก็ต้องจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แต่ผู้ต้องหาคนนี้เป็นคุณแม่ที่เป็นห่วงลูกเนี่ยค่ะ ครับ

ตำรวจจับผู้หญิงคนนี้นะคะข้อหายาเสพติด

ก่อนตำรวจออกมาโรงพักเนี่ย

ลูกยังเล่นอยู่สนามเด็กเล่นอยู่เลยอะค่ะ

ก็เลยบอกตำรวจว่าช่วยรับลูกมาให้หน่อยได้ไหม
ให้ลูกมาอยู่ด้วยสักแป๊บนึงก็ยังดี
เพราะว่าสัปดาห์ก่อนสามีก็โดนจับเหมือนกันตอนนี้

พอสารวัตรกริจชัยฟังเรื่องแบบนี้
ก็อะตัดสินใจไปตามหาเด็ก
ตามคำบอกเล่าของแม่นะคะ
ก็ไปเจอนะคะเจอเด็กก็พาเด็กมาพบแม่
แม่ก็สั่งเสียลูกแบบโอ้โหสั่งเสียทั้งน้ำตาค่ะ
ก็ร้องไห้สั่งเสียลูกอยู่เป็นชั่วโมง
สุดท้ายก็แม่ก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
แม่ก็เลยบอกตำรวจว่าเนี่ยมีแหวนทองคำติดตัวอยู่
มีชิ้นเดียวที่เป็นสมบัติติดตัว
เอาไปขายให้หน่อยเอาเงินให้ลูกนะ
อยากให้ลูกเป็นค่าขนมเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่ามันสะเทือนใจ

ชาวเน็ตก็เลยช่วยกันแชร์เรื่องนี้
เพราะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่

ว่าตอนนี้พ่อก็ถูกจับแม่ก็ถูกจับ
เด็กจะอยู่ยังไงนะคะ

คุณพัชรวรินไปที่จังหวัดสมุทรสาคร

สารวัตรกริจชัยก็เล่าให้ฟังว่าหลังออกเวร
แล้วก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนตำรวจอีกท่านหนึ่งว่า
ก็ไปรับเด็กมาพบผู้ต้องหาหญิงคนนี้ดีกว่า
เพราะว่าสงสารเป็นวันแม่ด้วย
เด็กจะรู้สึกยังไงที่อ้าวไม่รู้ว่าแม่ไปไหน
วันแม่เขาก็เด็กก็ไม่รู้ว่าแม่ถูกจับนะคะ

เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงนะคะ

ก็เนี่ยพอเดินทางไปถึงบ้านเอื้ออาทรการเคหะแห่งชาติ
ในซอยวัดกลางอ่างแก้วจังหวัดสมุทรสาคร
ก็เจอเด็กเล่นกันอยู่ในสนามเด็กเล่นนะคะ

ก็พาเด็กทั้งสองคนไปหาคุณแม่ที่โรงพักนะคะ

ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจ
แต่ตำรวจเขาบอกว่าอะไรที่ช่วยได้เขาก็เขาก็ช่วยอะค่ะ ครับ
ก็พอดีถามบอกมีใครรู้จักน้องเขาไหม

ตำรวจจะพาไปเที่ยวพาไปตามไปหน่อย
เด็กก็วิ่งไปตามให้อาสาตามกันให้กุลุกุจอ

เด็กก็ตามกันเป็นพวนเลยว่าตำรวจเอาเพื่อนไปทำอะไร

เดี๋ยวจะไปหาแม่อาจจะนอนค้างที่แม่

ก็ขอติดเวรให้เขาคุยกันแบบแม่ลูกอะเนอะ

ก็ให้เขาอยู่กันแบบเกือบชั่วโมงอะ

มันกระทบถึงลูกหลานแล้วก็ภาระคนข้างหลังอีกเยอะ
ที่ที่เกี่ยวข้องอะไรอีกเยอะ

แล้วแล้วใครเด็กใครจะมารับผิดชอบดูแลตรงนั้นนะครับ
ผมก็อยากให้ให้คนที่เจอปัญหานี้อยู่ได้คิดครับ
แล้วก็อาจจะเป็นข้อคิดสะท้อนสังคมครับ
อย่างที่สารวัตรบอกไปว่าที่โพสต์เรื่องนี้คือ
อยากจะให้คนที่กำลังจะทำความผิดหรือว่าทำความผิดอะไรอยู่เนี่ย
ให้ฉุกคิดว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียว
ถ้าหากว่าเราโดนจับเราถูกดำเนินคดี
ไหนจะคนในครอบครัวไหนจะลูกไหนจะพ่อไหนจะแม่
เขาก็ต้องมาเดือดร้อนเพราะเราเพราะเราเนี่ยทำความผิดแล้วก็โดนจับไปดำเนินคดีอย่างนี้ค่ะ
แล้วนี่สามีถูกจับไปแล้วคนนึงอะนะ ค่ะ

ว่าถ้าเรายังทำผิดอีกแล้วถูกจับลูกจะเป็นยังไงเนี่ย
แต่เรื่องนี้ต้องชมตำรวจนะฮะเดี๋ยวจะว่าแหมเรามีแต่ว่าตำรวจตำหนิตำรวจ

ชื่นชมเลยว่าเนี่ยคือตำรวจจะไม่ทำให้ก็ได้นะ

แต่นี่โอ้โหตำรวจทำให้อะเพราะลองย้อนไปในวันนั้น
ถ้าเด็กเฮ้ยทำไมเราเล่นจนมืดจนค่ำแล้วแม่ก็ยังไม่มา

ทีนี้ค่ะพอทั้งพ่อทั้งแม่ถูกจับดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดเนี่ย
เด็กทั้งสองคนจะยังไงนี่
นักข่าวของเราคุณพัชรวรินก็รายงานบอกว่า
ตอนนี้น้องทั้งสองคนอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่บ้านเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะถามไปที่โรงเรียน
โรงเรียนบ้านท่าทรายคือน้องเขาเรียนอยู่ที่นี่นะคะ
เกี่ยวกับข้อมูลของญาติก็แม่เด็กเพิ่งย้ายมาอยู่สมุทรสาครได้เดือนเดียวอะค่ะไม่รู้ว่ามีญาติหรือมีคนรู้จักอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
ที่เขาพร้อมจะรับเด็กๆไปดูแลเนี่ยค่ะก็อาจจะให้ญาติญาติได้ดูแลต่อไปนะคะ น้องๆก็ยังมีอนาคตนะฮะ ก็ไม่ได้หมายความว่าน้องเติบโตมาท่ามกลางปัญหาของพ่อกับแม่แบบนี้ ค่ะ
แล้วน้องจะต้องเจอกับอนาคตที่มันไม่สวยงามอะนะ
วันนี้อนาคตเขายังอีกไกลหาคนช่วยกันฟูมฟักดูแล
เติบโตมาก็จะได้มีแต่สิ่งที่สวยงามไม่เหมือนกับที่คุณแม่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่เจอนะฮะ